คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าค่ะกรณีเมียน้อยขับรถเบียดชนเมียหลวง
ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะคะ
ตัวเมียน้อยเนี่ยเขาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ทีนี้เนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาการบาดเจ็บของเมียหลวงด้วยนะคะ
ว่าการบาดเจ็บเป็นยังไงถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการยึดรถของกลางเอาไว้เพื่อตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะทางผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาแชร์คลิปเอาไว้
เป็นเหตุการณ์ที่เมียหลวงอายุ ยี่สิบแปด ปีเขาก็มีลูกเพิ่งคลอดอายุ สิบหก วันเองอะค่ะ
มาตามหาสามีสามีเหมือนกับแอบไปกินข้าวกับเมียน้อยในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่ริมบึงหนองโคตรตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์เมียน้อยเนี่ยไปขับรถเบียดเมียหลวง
จนแบบไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง
กระดูกเชิงกรานสะโพกหักนะเมียหลวงเนี่ยนะคะ
ส่วนลูกอายุสิบหกวันเนี่ยค่ะน้องสาวของเมียหลวงอุ้มเอาไว้
ก็เลยไม่ได้รับอันตรายอะไร
แต่น้องสาวที่อุ้มเด็กเอาไว้เนี่ยพอรถชนเขาก็บาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อวานนี้ อืม ใช่ คือ
คนที่เขาเป็นญาติของฝ่ายของผู้ที่บอกว่าเป็นเมียหลวงเนี่ย
บอกว่าเมียหลวงนี่ก็รู้ว่าสามีเนี่ยแอบมากินข้าวกับผู้หญิงคนอื่น
ก็คงจะเป็นเมียน้อยหรือว่ากิ๊กอะไรนี่แหละ
ก็ตามมาขับรถมาขับรถมาเองเลยนะเมียหลวงเนี่ย
แล้วก็มีญาติเนี่ยลูกพี่ลูกน้องเนี่ย อุ้มลูกวัยสิบหกวันมาด้วยอุ้มลูก
พอมาถึงหน้าร้านเห็นรถสามีขับสวนออกมาพอดี
แต่คนขับไม่ใช่สามีสามีนั่งข้างคนขับเบาะหน้า
คนขับเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่บอกว่าเป็นเมียน้อย
เธอก็ลงจากรถไปเลยเมียหลวงเนี่ยพยายามจะกั้นรถ
เพื่อให้ทั้งคู่ลงมาเจรจากัน
ปรากฏว่าถูกรถขับดันดันดันไปเรื่อยไม่ยอมจอด
จนไปถึงจุดทางออกที่รถกระบะของฝ่ายเมียหลวงที่ขับมาขวางทางอยู่ไง
การดันมันก็เลยต้องเบียดกับรถกระบะ
แล้วตัวของเมียหลวงก็เลยถูกชนในระหว่างรถยนต์ของเมียน้อย
กับรถกระบะของตัวเมียหลวง
เขาก็บาดเจ็บนะกระดูกเชิงกรานสะโพกหักอะ ใช่
แล้วก็คือเนี่ยอันนี้คือนอนบาดเจ็บแล้วก็ร้องโอดโออยู่ที่พื้นถนนแล้วเจ้าหน้าที่ก็มา
ล่าสุดนะคะเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสพบ้านเป็ดบอกว่า
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตัวผู้ชายนะคะอายุห้าสิบปี
พร้อมกับหญิงสาวอายุยี่สิบสี่ปีที่เป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุ
ก็นำรถไปมอบให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบ
ทะเบียนกไก่พพานเจ็ดหนึ่งสองหกขอนแก่น
แล้วก็ไปให้ทางพนักงานสอบสวนสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
ก็รถคันนี้เนี่ยผู้ชายเป็นเจ้าของรถนะคะ
แต่คืนเกิดเหตุผู้หญิงเป็นคนขับนะคะที่ไม่ใช่ภรรยานะคะ

ทั้งสองคนบอกว่าทั้งตัวผู้ชายกับตัวเมียน้อยเนี่ยนะ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ยินดีให้ตำรวจยึดรถยนต์ไว้เป็นของกลางเพื่อตรวจสอบ
รถก็มีรอยนะคะมีรอยเฉียวชนที่กันชนด้านหน้า
แล้วก็ทางด้านข้างด้านซ้ายมีรอยบุบที่ประตูด้านซ้าย
แล้วก็ไม่ได้ติดป้ายทะเบียนที่ด้านหลังด้วย

พอสอบปากคำทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อยตำรวจปล่อยกลับไปค่ะ
ยังไม่แจ้งข้อหาอะไรเพราะตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วต้องรอผลการตรวจร่างกายของเมียหลวงที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงน้องสาวของเมียหลวงที่อุ้มเด็กอายุสิบหกวันเอาไว้ด้วยนะคะ
ว่าทั้งคู่เขาบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ก็จะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
ว่าผลตรวจร่างกายรอไม่นานไม่เกินสองวันก็น่าจะรู้

ตอนนี้ก็เลยกำชับให้พนักงานสอบสวน
ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาตามหลักฐาน
ตอนนี้สอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว
มีการพูดคุยกับพยานแวดล้อมเรียบร้อยแล้ว
คดีนี้ตำรวจบอกว่าไม่ซับซ้อนอะไร
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ว่ากันด้วยหลักฐานพยานในที่เกิดเหตุ
ถ้าผลตรวจออกมาเป็นยังไงบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาทันทีนะคะ
สาเหตุก็คือตำรวจบอกว่าก็ไม่น่าจะใช่เรื่องอะไร
ก็ความหึงหวงนี่แหละนะคะ
มีความหึงหวงกันแล้วก็ ติดตามกันมานะครับ
จนมาพบว่า พบสิ่งที่ไม่ ไม่อยากเจอนะครับ
ไม่อยากเจอก็เลยอาจจะรู้สึกอารมณ์อารมณ์ร้อนขึ้นหน่อยนะครับ

เรากำลังรวบรวมมันต้องรอผลจากแพทย์ก่อนนะครับ
ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บแค่ไหนนะครับ
เบื้องต้นมันก็ต้องดูว่า มันก็มีบาดเจ็บสาหัสไม่สาหัสนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูขอผมเชื่อว่าสองสามวันผลแพทย์คงออกครับ

ส่วนอาการล่าสุดนะคะทางญาติบอกว่าผู้ที่บาดเจ็บ
ตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอาจจะต้องรักษาตัวอีกหลายวัน
อาการโดยรวมคุณหมอบอกว่าปลอดภัยดีแล้วไม่มีอาการแทรกซ้อน
แต่ต้องรักษาตัวค่อน ข้างนาน นะคะเพราะว่ากระดูกสะโพกแตกอะค่ะ พี่เจ็บไหมอะ
กว่ากระดูกมันจะเข้าที่คุณภาคภูมิมันใช้เวลานะ
ตอนนี้ก็ต้องดูนะคะว่าจะผ่าตัดหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะถ้าเจ็บหนักข้อหาก็จะหนักด้วยไงนะคะ
นิชมนต์เจริญบุญทันตาบอกว่าถ้าภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้
คดีความไม่คืบหน้าจะไปออกรายการทุกรายการที่ติดต่อมา
ดูซิว่าเขาที่คิดว่าเขาเก่ง
จะสู้พลังของเพื่อนทุกคนในเฟซบุ๊ก
และการช่วยเหลือจากพี่นักข่าวได้มากแค่ไหน

ตำรวจบอกขอเวลาสองวันรวบรวมพยานหลักฐานใช่ไหม
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องในครอบครัวด้วยนะ
แต่มีอะไรถึงขั้นเป็นคดีคดีกันชนกันขนาดนี้ก็
ใช่ก็ต้องว่ากันไปตามคดีความ
แต่ว่าภูมิกับสพบ้านเป็ดท่านก็ดูหล่อนะ
อะไรอะคุณมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้

พันธุเอกภาคภูมิเนี่ยคนชื่อภาคภูมิก็หน้าตาดี
มีหน้าล่ะด้วยชื่อเดียวกัน